เพราะฉะนั้นวันนี้แผนการช่วยเหลือน้องทั้งสิบสามคนเนี่ย

ก็ยังคงเป็นไปตามแผนงานเดิม
ก็คือสูบน้ำออกจากถ้ำให้ได้มากที่สุด

สำรวจว่ามันทะลุไปถึงไหน
จะไปถึงจุดที่คาดว่าทั้งสิบสามคนอยู่หรือเปล่า
เอาล่ะเรื่องของการระบายน้ำออกจากถ้ำ
คุณวัชรีดวงใสผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

นอกจากจะเป็นบริเวณหน้าปากถ้ำแล้วเนี่ย

ตักดินบริเวณท้ายถ้ำหลวงที่เชื่อมต่อกับถ้ำทรายทองเพื่อเปิดทางน้ำที่ไหลลงมาได้สะดวกมากยิ่งขึ้น แม้จะยังมีน้ำที่
ออกมาจากเขาลงมาบริเวณท้ายถ้ำอย่างต่อเนื่องแต่การระบายน้ำ
นี้ทำได้ดีกว่าวันก่อน เพราะนอกจากจะเปิดทางน้ำให้ไหลสะดวกมากขึ้นแล้ว เจ้าหน้าที่
สูบน้ำแล้วก็เจาะบาดาลแล้วเนี่ยการระบายน้ำก็ถือเป็นส่วนสำคัญซึ่งด้านหลังของดิฉันนะคะ
เป็นเครื่องสูบน้ำซิ่งค่ะ
ซึ่งสามารถระบายน้ำได้ถึง สองพัน ลิตร

ซึ่งก็จะช่วยให้ระบายน้ำได้อย่างเร็วมากขึ้นค่ะ
สาครที่นำมาเมื่อวานสี่ตัวเป็นเครื่องใหญ่สามตัวและเครื่องเล็กหนึ่งตัว
โดยเครื่องเล็กสามารถระบายน้ำได้ ห้าพัน ลิตรต่อหนึ่งวินาที
อยู่ท้ายถ้ำหลวงเช่นเดียวกับเครื่องใหญ่อีกสองตัว
ส่วนอีกหนึ่งตัวอยู่บริเวณแก้มลิง
ซึ่งอยู่ด้านล่างมาประมาณหนึ่งกิโลเมตร
นายนพดลปิ่นทองคำชาวบ้านหมู่เก้าตำบลโป่งผา
อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายบอกว่า
หลังมีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำซิ่งตัวนี้
น้ำก็ลดระดับลงอย่างเห็นได้ชัด
เยอะครับประมาณก็เมื่อวานเข้า
ไปดูประมาณอยู่สักเมตรสองเมตรอะครับ ก็คือแบบไหลออกมา เร็วอยู่ ทีเนี้ยพอระบายเร็วปุ๊บผ่านน้ำมันก็จะไหลออกมาบริเวณด้านท้าย ทีเนี้ยมันจะส่งผลกระทบต่อชาวบ้านทีเนี้ยชาวบ้านที่นี่คือแบบโอเคไหมกับการที่ ครับผม ครับเร็ว ครับ โอเคครับคือว่าน้ำจะไหลแบบธรรม

เพราะว่าทางแม่หลวงบ้านอะไรก็ประสานทางหมู่บ้าน
แล้วครับผมเพราะว่าให้เตรียมตัวอะไรระวังน้ำท่วมครับ
เพราะมีงานอะไรก็สละเลย

เพราะว่าเด็กพวกนี้ก็เห็นหน้ากันประจำอะครับ แล้ว ชาวบ้านเขาก็ ก็เข้าใจ เข้าใจครับ
เล่าต่อว่าก่อนหน้านี้ถ้ำหลวงและถ้ำสายทองสามารถเดินทะลุกันไปได้

และหินถล่มลงมาปิดทาง เมื่อก่อนนะครับที่ตอนผมอยู่ที่นี่เนาะ
มันจะเข้าไปแล้วก็ทะลุออกกันได้
เพราะเมื่อก่อนขนทรายอะไรไปวัดไงครับประเพณีนะครับ
แล้วเดี๋ยวนี้นี่มันคือมันเข้าไม่ได้แล้วเพราะว่ามันมีก้อนหินปิดทางไว้
มันเลยก็เข้าไม่ได้แต่น้ำมันจะไหลมาตลอด
ขณะที่บริเวณวัดน้ำจำได้ใช้เป็นสถานที่รวมพลของกลุ่มอาสาและกู้ภัยพาน้องกลับบ้าน
ซึ่งจัดกำลังสนับสนุนงานเจ้าหน้าที่ภาครัฐ โดยกลุ่มอาสากู้ภัยพาน้องกลับบ้านวันนี้ได้แบ่งกำลังพลไปตามสถานที่ต่างๆ
และวางแผนการทำงานสนับสนุนร่วมกับเจ้าหน้าที่ โดยมีนักประดาน้ำ ห้าสิบ คนมาสนับสนุนกำลังหน่วยซิลด้วย
ภารกิจช่วยทั้ง สิบสาม ชีวิตติดถ้ำยังคงดำเนินต่อ และเจ้าหน้าที่ยังคงทำทุกวิถีทาง เพื่อที่จะช่วยให้ทุกคนออกมาได้อย่างปลอดภัย
เหตุการณ์ครั้งนี้นอกจากจะมีกำลังทหารตำรวจสนับสนุนแล้ว กู้ภัยและอาสาก็มีความสำคัญในการช่วยเหลือทั้ง สิบสาม ชีวิตเช่นกัน
เพราะทุกคนมีจุดมุ่งหมายเดียวกันคืออยากให้เด็กทั้งสิบสามปลอดภัย
จตุรวิทย์สวนเรืองถ่ายภาพ วัชรีดวงใส ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน